อำนาจบารมีอยู่ ภายใต้ความน่ารักและอ่อนโยน โอ้โห เท้าความสวย ครับ อุ๊ ย เหมือนหนูเลยค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอโอ้โ ฮเดี๋ยว ๆๆ ๆ ใจเย็น ๆ ใจเย็น ๆ ให้อาจารย์พูดให้จบก่อนว่ามันเหมือนจริงไหม ค่ะเรามาดูส่วนประกอบนะคะ อ่านำด้วยเลขสอง นะคะเลข สองนะคะ จะเป็นเรื่องของนิยามของดวงจันทร์คือ ความอ่อนหวาน ความอ่อนหวาน ความ อ่อนหวานและความอ่อนโยนนะคะค่ะ อ่าเลขสองนะคะครับอามีเลขสอง น้องใบตองเขียนเลยอ้าวขอโทษค่ะ คุณผู้ชมอย่าสนใจนะคะ ครับ อา ครับ
ซึ่ง แปดเก้า ที่เราพูดไปแล้วเป็นเรื่องของอำนาจบารมีและความลุ่มหลงมัวเมา
แต่ว่าเป็นเรื่องของคนที่มี power ในตัวเองด้วย
เมื่อมารวมกันเกิดอะไรขึ้น เมื่อรวมกันจะเป็นพลังผลักดันให้คนคนนั้น
ชอบชีวิตที่สุขสบาย สะดวก สบาย และก็ยังมีความสวยงามในชีวิต อืม ค่ะ
ดังนั้นจะทำทุกวิถีทางเลยค่ะเพื่อที่จะได้สิ่งเหล่านี้มา
นั่นก็คือได้เงินตรามา เงินเงินคือสิ่งสำคัญ ค่ะ
ใช่ค่ะ จะเหนื่อยยากยังไงก็ต้องทำ เพื่อให้ได้มานะคะ ค่ะ
นั่นก็คือการผลักดันให้เลข สองแปดเก้า เนี่ยโดดเด่นขึ้นมา
มีสอง แปด แล้วก็เก้านะครับ
โดยที่เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าในเรื่องบุคลิกภาพของ
คนคนนี้จะเป็นยังไง แน่นอนค่ะ มีอำนาจบารมี อ่า
แล้วก็ต้องมีลูกน้องที่ดีด้วย มีความเด็ดขาดในการออกคำสั่ง โอ้ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเชิงไหนล่ะจะเชิงอ่อนหวานอ่อนโยน
มาดูเรื่องของความทะเยอทะยานกระตือรือร้น
อย่างที่เราบอกว่าเขาต้องการเงินตรา
หรืออะไรที่มาทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายและสวยงาม
ดังนั้นค่ะเขาเป็นคนที่กระตือรือร้น
มีหัวคิดทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจ

ทำอะไรก็ได้ให้มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเขาเยอะ
ค่ะ นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่ใจกว้าง
มีบริวารแล้วต้องเลี้ยงดูกันให้ถึงที่
คุณลักษณะสำคัญของคนที่จะเป็นหัวหน้าคน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความทันสมัยไอที
อย่างที่เราบอกว่าเลขเก้าอย่างที่เราพูดกันมาบ่อยแล้ว
จะเป็นเรื่องของไอทีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ซึ่งทั้งสามอย่างรวมตัวอยู่ในเลขหงสองแปดเก้า ครับ
ดังนั้นไม่ว่าจะทำธุรกิจกับต่างชาติ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเขาทำได้ดีมากค่ะ

ใช่ไหมคะ สลับกันได้ไหมคะอาจารย์?

คือว่า เลขชุดนี้ควรจะอยู่ตรงไหนดีครับอาจารย์
ชุดนี้ถือว่าเป็นเลขหงจะอยู่ตรงไหนในเจ็ดตัวหลัง

ถ้าตามที่อาจารย์ชอบใช้เนาะ ใช้อาจารย์ชอบแล้วกัน ครับ

นี่นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ
เหตุเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขชุดพลังพลังสูงมาก
แล้วจะมีความน่าเกรงขามอยู่ในเชิงอยู่แล้ว ครับ
ถ้าเราไว้โซนหน้าสุดแน่นอนสิ่งที่มาอย่างแรกคือ
ดุ ดูแล้วกลัวไม่อยากคุยด้วย ครับ
อาจารย์ค่ะแล้วถ้าบางคนบอกว่าอยากเป็นหงหงเลยนี่เต็มเลยมีแต่ เลขนี้ ทั้ง เจ็ดหลักอ๋อไม่ได้เลย จะกลายเป็นหงส์ที่ดุมาก อ๋อ เยอะ ไป ค่ะอ๋อ บางทีดี มากเกินไปก็ไม่ดีคือเอาแค่ พอดี ค่ะใช่ คราวนี้แหละแฟนเฟิร์นไม่ไม่อยากคุยด้วย
คราวนี้เราก็มาดูความโดดเด่น ความที่เลขหงส์ทำไมไม่เหมือนเลขอื่นในกลุ่มเงินก้อนโต เพราะหงส์มีสอง สองก็อย่างที่เรา ค่ะ ครับ ค่ะ
จะเป็นเถ้าแก่เนี้ยอย่างที่บอกอะเถ้าแก่เนี้ยใช้ได้อยู่แล้ว เถ้าแก่
ลูกหลานเจ้าของกิจการหรือคนที่เตรียมจะต่อยอดทำธุรกิจ

คือสามารถใช้ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าชื่ออาจจะโดดเด่นไปเรื่องของหง
ของผู้หญิงก็จริง แต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้

เพราะเพราะว่ามีเลขพลัง แปดเก้า ซึ่งชัดเจนมากในเรื่องพลังอำนาจอยู่แล้วนะคะ
ใส่ สองแปดเก้า เข้าไปนิดนึง ใส่ สอง เข้าไปนิดนึง จะ soft ลงหน่อย
ก็จะทำให้ดูจากแข็งกล้าวดูน่ารัก
โยนลง ค่ะ

ใช่คือไม่โผงผางไม่ชัดเจนในการที่จะบังคับใคร
ครับ มีวิธีการเกลี้ยกล่อมกันไป ใช่

ผู้มีตำแหน่งสูงทางการเมือง
หรือว่าทหารตำรวจระดับสูงระดับปกครองแล้วนะคะใช้ได้นะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะวัตถุมงคล
ถามว่าเกี่ยวยังไงอย่าลืมว่าเลขแปดเก้า ครับ
คือเลขของการแคล้วคลาดแล้วก็เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะ ค่ะ อืม
ค้าขายได้เลย แล้วก็มาถึงนักเทรดหุ้น
ค่ะ ใช่นักเทรดหุ้นนักลงทุนนักเสี่ยงโชค นักลงทุน
เนื่องจากว่าเขาใจใหญ่ใจนักเลงใจถึงพึ่งได้ด้วย
เขาจะกล้าที่จะลงทุน เขาจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอะไรเยอะ ครับ
คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นส่วนดีในลักษณะว่าตัดสินใจเร็ว

เพราะว่าถ้าเกิดเราไปไปใช้เลขวิชาการมาเทรดหุ้นใช่ไหมคะ
กว่า ที่เราจะ ใช่จะ ตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนั้นจะ คิดเยอะใช่ไหม อาจารย์โอ้
ขึ้นไปแล้ว อาชีพนี้ต้องตัดสินใจเร็ว
ถูกต้องต้องกล้าได้กล้าเสียพอควร นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ค้าขาย ครับ ก็เหมาะด้วยนะคะ
เป็นนายหน้าอสังหาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือผู้ดูแลโครงการใหญ่
ที่ต้องใช้เส้นสายด้วยมีลูกน้องเยอะด้วยเหมาะค่ะ
แล้วคนอื่นๆคนทั่วไปที่ไม่ได้เอ่ยถึง อยากใช้ใช้ได้ไหมคะ?ค่ะใช่
ก็เลขกลุ่มนี้จริงแล้วมันเป็นเลขที่เล้าใจเนาะ
ใครก็อยากใช้ แต่ก็มาดูแล้วเอ๊ะเหมาะกับเราหรือเปล่า ค่ะ
เราต้องมีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นไหมถึงจะใช้ได้
เอาเป็นว่าอยู่ที่ความพึงพอใจถ้าอยากจะใช้จริง
ก็คงเลี่ยงไม่ได้อะคน เรามันอยากได้อะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องทำใจในเรื่องของการยอมรับว่าอารมณ์เราอาจจะรุนแรง
หรือเอาเราจะค่อนข้างก้าวก้าวแค่ใช่ว่า
ดูดุแข็งแข็งมากกว่าเดิม
และแน่นอนเงินในกระเป๋าเราก็อาจจะหายไปด้วย
เพราะว่าเราเป็นนักลงทุน เราใจใหญ่ด้วยใช่เป็นนักลงทุนด้วยนั่นแหละค่ะ
เอาล่ะตรงนี้ต้องระวังตรงนี้ต้องระวัง

เดี๋ยวดูหมายเลขโทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
เริ่มจากทางช่องทางไลน์ก่อนไปดูให้กับคนนี้นะครับ
เป็นอาชีพแม่บ้านจากคุณจุธาทิพย์
หมายเลขนะครับผมอ่านตัวด้านหลังเลยแล้วกันก็คือ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าศูนย์ คนนี้เป็นไงครับ
คุณแม่บ้านคนนี้นะคะ เบอร์นี้ไม่ค่อยดีนะคะ
เนื่องจากคุณแม่บ้านเนี่ยจะมีความคิดแปลกแหวกแนว
ครับ แล้วก็บางทีคุยกับคุณสามีหรือว่าคุณลูกไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ
และคุณแม่บ้านแอบมีความดื้อเงียบอยู่ด้วย ค่ะ

แต่ข้อดีของคุณแม่บ้านคือช่างอดช่างทน ค่ะ

สีทนได้ ทำงานเหมาะกับการเป็นแม่บ้าน
ทำงานเยอะอยู่ในบ้านนี่ทำงานรับผิดชอบทุกอย่างเลย ค่ะ

แต่ว่าถึงเวลาพอจะได้คุยกับคนที่บ้านกลับคุยกันคนละเรื่อง

แล้วก็ใส่เลขเสน่ห์คุณแม่บ้านอย่างเช่นเลขสองหก
หรือเลขที่คุยแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเลข สองสี่ เข้าไปนะคะ อ๋อ
เอาเป็นว่า อาชีพคุณแม่บ้านคนนี้นะครับ เคล็ดลับ
คุณจุธาทิพย์ถ้าจะเปลี่ยนเบอร์สองหกกับสองสี่

อาชีพค้าขายค่ะจากคุณสุพนัท
หมายเลขนะคะเจ็ดเก้าหกสี่หนึ่งหกสามค่ะ
สำหรับอาชีพค้าขายนะคะ
ความจริงแล้วเบอร์นี้ไม่ได้ถึงกับเสียอะไรรุนแรง
ค่อนข้างจะอยู่ระดับปานกลางด้วย ซ้ำนะคะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเปิดหน้าเขาเป็น เจ็ดเก้า
เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเลขที่แสดงถึงความอุตสาหะ
ดูเหมือนแบบ มานะอดทน มานะอดทน
พอเรามองเห็นหน้าคนคนนี้ขยันจังเลย

คือแบบว่ามองเห็นแล้วมุ่งมั่นจังเลย
คือแต่ว่าเลขโซนข้างหลังนี้ใช้ได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น เก้าหก นี้เป็นเลขของเสน่ห์และเงินเข้าด้วยนะ คะ ห้ กสี่ โอ

แล้วก็ สี่หนึ่ง เป็นเลขปิดการขายนะคะ
พูดจามีเหตุผลและขายของได้ด้วยปิดการขายได้ดี ค่ะ

ส่วนหกสามก็เป็นเสน่ห์แบบกาลุยเป็นตัวของตัวเอง

แต่อาจจะยังไม่เหมาะที่สุดตรงที่บอกว่าเปิดหน้า
ควรจะต้องเปิดเสน่ห์หรือเปิดการเจรจา

ก็อย่างเช่นเลขเมตตามหานิยมเมื่อกี้นะคะ

สนใจน่าสนใจเอาหมายเลขหกหกคุณผู้ชมจดไปดีนะ
ก็ถือว่าเบอร์นี้พอใช้ได้นะคะ ครับ
เอาล่ะปิดท้ายที่เบอร์จากทางไลน์นะคะ
อาชีพทนายความค่ะหมายเลขเก้า
สี่สอง สามหกหก ค่ะ เก้าสี่สอง สามหกหก โอ้โหคนนี้หกเยอะเลยอะ บอกตะกี้เลย
จะบอกว่าจริงแล้วเป็นเบอร์ที่ดี
แต่ถามว่าเหมาะกับอาชีพทนายความไหม
ฟรุ้งฟริ้งสนุกสนานขายของดีซะล่ะเลย
แต่เป็นทนายความใช่ไหมคะสิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดคือการพูดจาที่มีเหตุผล
และน่าเชื่อถือด้วยแต่เนื่องจากเลขนี้เปิดมาก็เป็นความฉลาด
โอเค ตรงนี้ใช่ เก้าสี่ หัวไวความฉลาดคิดเร็วทำเร็ว ครับ

เสน่หมตามหานิยมขั้นขั้นชุดใหญ่เลยนะคะ
แล้วยิ่งหกหกทั้งเบอร์เนี่ยโอ้ยชีวิตมีความสุขชิวตลอด
ก็จะมีผลต่อการพูดแน่นอนแหละ
เพราะว่าชีวิตเราเราคุยแล้วเราก็ขำไปหมดอะ
ไม่น่าเชื่อถือถูกต้องลันลาลันลา

คือเอาอย่างนี้แนะนำนิดนึงว่า

หรือว่าเลขที่ดูการทำงานเป็นค่า ค่ะ
ต่อน่าเชื่อถืออย่างเช่น หนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง ห้า ห้า สี่ห้า นะคะ อื อา ค่ะ อืม ค่ะ อา
วันนี้ถือว่าต้องติดตามอาจารย์ปอกันใหม่แล้วกัน

อาทิตย์หน้ามีอะไรให้แนะนำบ้างครับอาทิตย์หน้า
ในมืด หงหงมาแล้ว มังกรยังไม่มาค่ะติดตามกันได้ครับ
หงเหนือมังกรหรือมังกรเหนือหง
สัปดาห์หน้าได้ติดตามกันแน่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอ